ไปถึงบรรดานักแสดงเกาะติดอยู่ที่นั่นพร้อมที่จะวิ่งแล้ววันนี้ก็วิ่งวันที่สองแล้วในจังหวัดสกลนครนั่นเองนะคะพร้อมกับเพื่อนดารา
อย่างต้นนารินทีมนักแสดงไทยบ้านเดอะซีรีส์และนักร้องชื่อดังเพชรสหรัฐ
ที่เดินทางมาสมทบในตอนเช้าพร้อมกับชาวพันนานิคมนะคะ
ได้ออกวิ่งเซตแรกจากจุดสตาร์ทที่ปั๊มปอตทพนานิคม
วิ่งตระเวนบริจาครับบริจาคภายในเขตเทศบาลพันนานิคมและเทศบาลพันนานคร
มีชาวพนานิคมรอต้อนรับแล้วก็ร่วมบริจาคสมทบเงินตลอดฝั่งสองฝั่งถนนเลยนะคะ
โดยมีทีมนักวิ่งจากชมรมวิ่งอำเภอพนานิคมอำเภอนิคมน้ำอูน
และน้องนักเรียนจากโรงเรียนพันนาวุฒาจารย์กว่า หนึ่งพัน ชีวิต

เลยทำให้ขบวนการวิ่งเนี่ยยาวไปถึงหนึ่งกิโลเมตรเลยคุณ
ซึ่งในจุดโรงเรียนวังยางวิทยานุกูลตำบลวังยางอำเภอพนานิคม
ครูอาจารย์นักเรียนตลอดจนชาวบ้านเนี่ยเขารวมตัวกันรอคอยต้อนรับกันอย่างเนืองแน่น
แล้วก็มีภาพความน่ารักของน้องนักเรียนอนุบาล
ที่ต่างกำเงินสิบบาทแบงค์ยี่สิบบาทบ้าง

ทันทีนะคะที่พี่ก้องห้วยไร่แล้วก็คณะเดินทางมาถึงเนี่ย
ก็เรียกเสียงกรี๊ดจากบรรดาคนที่อยู่ข้างทางได้อย่างกึกกล้องกันเลยทีเดียวนะคะ
พร้อมกับตะโกนดังว่าพี่ก้องสู้พี่ก้องสู้
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ก้องห้วยไร่แล้วก็คณะสร้างความประทับใจให้กับผู้ให้แล้วก็ผู้รับได้ดีเลยทีเดียว
คือก่อนหน้านี้ดิฉันจำได้ว่าพี่ก้องเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะกังวลว่าการทำความดีหรือการทำอะไรแบบนี้
มันจะทำเหมือนเป็นการสร้างภาพหรือเปล่า
แต่เขาเห็นพี่ตูนเป็นตัวอย่างแล้วเขาบอกว่าจากนี้ไปเขาไม่กลัวการสร้างภาพที่ดีดีกว่าการสร้างภาพที่ไม่ดี